คุณผู้ชมครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้เรื่องของบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวนั้นมีอิทธิพลในการตัดสินใจของคุณผู้ชมในการที่จะไปเลือกท่องเที่ยวของคนในยุคปัจจุบันนะครับเพราะว่านอกจากทำเพราะใจรักแล้วยังกลายเป็นอาชีพแล้วก็ทำเงินได้อีกด้วย

สื่อสารการตลาดพนักงานประจำที่มีหัวใจรักการท่องเที่ยว
เลือกใช้วันว่างทุกเสาร์อาทิตย์เดินทางหาความสุข
เปลี่ยนบทบาทเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยว
ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเที่ยวของคนยุคนี้
จากทำเพราะใจรักเลยเป็นอาชีพทำเงินได้ค่ะ
เกิดจากเจ้าของเพจหารีวิวท่องเที่ยวในอินเทอร์เน็ต
แล้วไม่ค่อยมีข้อมูลที่ต้องการ
เมื่อได้ไปเที่ยวเองจึงเริ่มเขียนรีวิว
เพราะอยากให้คนอื่นได้เห็นในสิ่งที่ได้ไปเจอมาค่ะ
คือปกติเราทำงานประจำ แล้วแบบรู้สึกว่าแบบห้าวันมันเต็มที่แล้วอะ เออ

เราก็ต้องออกมาเที่ยว เออก็เลยกลายเป็นว่าติดมาตลอด

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตามติดชีวิตบล็อกเกอร์

ใครก็สามารถเป็นบล็อกเกอร์ได้
ไปดูเทคนิคความสำเร็จกันค่ะ
การถ่ายภาพที่มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ คือเทคนิคที่เพจ Journey Journey ให้ความสำคัญ
เพราะว่าถ้าภาพสวยองค์ประกอบดี

จะรัวชัตเตอร์เพื่อให้ได้ภาพที่สวยที่สุด
มาเลือกแต่งภาพแต่งแสงเพิ่มนิดหน่อย
แต่ที่สำคัญค่ะถ้าอยากให้คนตามเพจเยอะ
ต้องคอยอัปเดตให้เพจมีความเคลื่อนไหวทุกวัน
และต้องมีปฏิสัมพันธ์กับลูกเพจอย่างการตอบคอมเมนต์ค่ะ
เราจะเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในภาพนั้นในรีวิว
คนไปเที่ยวเขาก็อยากดูว่าแบบอยากเห็นวิว

แค่ให้คนได้ดูว่าแบบเฮ้ยไปเที่ยวตรงนี้

มีเราอยู่ในวิวนั้นได้อะไรอย่างนี้
การเขียนรีวิวจะใช้ภาษาง่ายแต่เชื่อถือได้

โดยจะเน้นข้อมูลเรื่องการเดินทางที่พัก
เรื่องกินและเรื่องค่าใช้จ่ายต่อทริปค่ะ
การเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวไม่ได้ทำแค่สนุกอย่างเดียว
เมื่อวันนี้อิทธิพลของพวกเขากำลังเข้าตาแบรนด์สินค้า

เลยกลายเป็นหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้และอยู่ได้จริง
ทำไมเที่ยวแล้วถึงได้เงินนะคะ
แล้วก็บางทีก็ลูกค้าเจอเองเขาก็ ทักมาใน inbox เออ เออ
ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรแบบฝากไปรีวิวได้ไหมอะไรอย่างนี้
ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีรายได้เพิ่มเข้ามา
เหมือนมันเข้าถึงกับลูกค้าอีกทางหนึ่งของเขาได้ง่าย
โดยลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาจ้างไปรีวิว
มีทั้งสายการบิน โรงแรม สถานที่ท่องเที่ยวและสินค้า
รายได้จากการเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวอยู่ที่ สี่ถึงหกหมื่น บาทต่อเดือน
เป็นอาชีพที่ทั้งสนุกและได้เงินด้วยค่ะ